แป๊บเดียวค่ะลูกสาวตัวน้อยของคุณแม่ลิเดีย
น้องเดมี่อายุหกเดือนแล้ว

หน้าตาเนี่ยน่ารักน่าชังมาก
จนคุณตาคุณยายโอ้ญาติพี่น้องเนี่ย

ที่ไม่ใช่แค่ครอบครัวเขาจะหลงนะพวกเราเองเห็นแล้วก็หลง
หน้าตาน่าเอ็นดูมากโดยเฉพาะ
คุณพ่อแมททิวโอ้โหไม่ต้องพูดถึงคุณ

อยากจะมีอีกสักคนสองคนแต่เรื่องนี้
เจ้าตัวติดเบรกเอี๊ยดเลยนะคะขอพัก
แค่นี้แต่จะต้านสามี

นะคะ No.

ยายามจะเกลี้ยกล่อมให้เขาโอเคอยู่เขาอยากมี
สามสี่คนแต่เด็กก็บอกเดียไม่ไหวแล้วจริง

เขาก็เลยแบบเหมือนโตมาแล้วก็
ไม่ได้มีเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าแบบ
อยากให้มีพี่น้องหลายคน

มันมีแค่กันและกัน มันน่าจะมีกันและกันและกันคน ต้องวัดกันเปล่าว่าใครจะชนะ เบียร์ชนะแน่นอน นอ เออเรื่องแบบนี้เนี่ย

ไม่ดังนะต้องถามคุณภรรยาด้วยว่าโอเคหรือเปล่าจะมีสามมีสี่เนี่ยแต่คุณภรรยาเอง
บอกไม่ไหวแล้วนะนี่สองคนแล้วนะ ดีนะนี่แค่ขอมีลูก